คุณผู้ชมคะพาไปดูค่ะคนเมาหลับกลับไม่ไหว
คนนี้เนี่ยเมาแล้วนอนบนถนนไม่สนรถไม่สนตำรวจเลยค่ะ
ลุกเร็วเดี๋ยวรถชน ลุกครับ ลุกเร็วลุกลุก

นมลุกครับเดี๋ยวรถชน
ลุกครับลุกเร็วลุกเร็วลุกเร็วเร็วเร็ว

ลุกเร็วครับลุกเร็วไปนอนข้างถนนครับมาเดินข้ามถนนมา

โอ้โห ลุกก็ไม่ขึ้นตอนนี้ก็ยังงวงเงียอยู่คงตอบอะไรไม่ได้
แต่ในใจคงคิดว่าใครเอาไฟมาส่องตาแบบนี้ ลุกไม่ไหวแล้ว
ไม่รู้ว่าถนนตรงนี้เปรียบเสมือนที่นอนกี่ฟุตของเขาเนี่ยนะคะ
นอนหลับอยู่กลางถนนสุขุมวิทย์ตรงขาเข้าพัทยาหน้าโรงเรียนสิงห์สมุทรค่ะ
ที่ชนบุรีเนี่ยนะพลเมืองดีก็เอากลวยมาวางกั้นเอาไว้
จริงถนนตรงนี้มันไม่ได้มีกลวยไงคุณผู้ชม
แต่พลเมืองดีเขาเห็นว่าถ้าเกิดว่าไม่เอากรวยมาตั้ง
ไม่ทำสัญลักษณ์ไว้เนี่ยรถคงเหยียบรถคงทับแน่
ผู้ชายคนนี้เขาเมาหนักมากจริงค่ะ
กลิ่นเหล้าเนี่ยโอ้โหมันฟุ้งเลยนะคะ

ใบที่เขาสะพายอยู่สีดำเนี่ยนะคะ
ผู้สื่อข่าวก็พยายามปลุกปลุกก็ไม่ตื่น
ก็ต้องบอกนะบอกว่าตำรวจจะมาจับนะ

ผู้ชายคนนี้เขาก็สลึมสลือลุกขึ้นมา

ยอมลุกแล้วก็เดินแบบเซเนี่ย
หลับอยู่บนฟุตปาดข้างทาง

ออกไปจากบริเวณข้างทางเพื่อความปลอดภัย